ส่วนอันนี้ค่ะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ขนส่งที่ชัยภูมิรถบัสเล็กนะ
มีผู้โดยสารเต็มรถเลยนะ กำลังจะเลี้ยวขวาออก อ่าฮะ ครับ
แล้วปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์ค่ะผู้ชายขี่แฟนสาวซ้อน
พุ่งมาชนแบบจังเลยคุณผู้ชมเจ็บหนักทั้งคู่ค่ะ
โอ้โห เนี่ยพอซูมไปแล้วเนี่ยได้เห็นเลยนะคะ โอ้โฮ
รถบัสกำลังจะขวาง กระแทกแบบจังเลยอะ
แต่น่ากลัวตรงที่ล้อรถทับอะไรหรือเปล่า
นี่ไงคะมันกลายเป็นว่ารถกระเด็นทับ
ทั้งคนขี่คนซ้อนได้รับบาดเจ็บสาหัสผู้หญิงที่ซ้อนมานะเลือดอาบหน้าเลยอะคุณ
นี่ออกจากขนส่งผู้โดยสารจังหวัดชายภูมิยังเลี้ยวมาไม่เท่าไหร่เลยค่ะ
กู้ภัยก็ต้องเร่งไปช่วยเหลือฝั่งคนขี่มอเตอร์ไซค์
เอาตัวส่งโรงพยาบาลก่อนนะคะแล้วก็ถามคนขับรถบัสเนี่ย
รถบัสสีฟ้าคันนี้นะชื่อว่าในเพิ่มอาจยางคำอายุหกสิบห้าปี
ลุงเล่าให้ฟังแบบนี้ตอนนั้นน่ะนะลุงรับผู้โดยสารมาเต็มคันเลย
สิบสี่คนออกจากขนส่งชัยภูมิจะไปร้อยเอ็ด
แล้วจริงก่อนจะขับออกมาน่ะลุงรอจังหวะรถอยู่สักพักนึงแล้วนะ
มองซ้ายกันแล้วมองขวากันแล้วไม่มีรถแล้วค่อยขับอะ
จะข้ามมาอีกฝั่งนึงแต่จู่ไอ้จังหวะที่ออกมาเนี่ยนะคะ
เนี่ยฝั่งมอเตอร์ไซค์ ซิ่งมาแบบเร็วมากไม่ทันเบรกเลยค่ะ ครับ
ลุงขับรถมาสามสิบปีเพิ่งจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครั้งแรกเลยนะ

แต่ว่ามอไซค์มาคือไม่เบรกเลย

นี่ไงเต็มๆเลยลุงบอกแบบนี้ค่ะครับ
ทีนี้ทางตำรวจสภเมืองชัยภูมิต้องเชิญตัวลุงคน ขับรถ บัสเล็กเนี่ยนะคะ มามามาที่สองคน

แล้วฝั่งชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นชายวัยสิบเก้าปีกับแฟนสาวเนี่ยนะคะ
ต้องรอ ให้อาการดีขึ้นแล้วก็นัดมาไกล่เกลี่ยกันอีกทีนึงนะคะครับ